ยาสีฟันไฮเฮิร์บเดย์แอนด์ไนท์แคร์สูตรสมุนไพรสวิส
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ป้องเสียว่า เราเกิดมาใช้เวร จบลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะความหวังที่จะได้เงิน หกหมื่น บาทของ
ครัวตรงนี้ฮะสีหน้าของแต่ละคนมีความสุขมากเลยผิดกับวันที่เราเจอกันวันแรก หกหมื่นเป๊กมั่นใจวันนี้ว่าได้ ครับ
ชื่นใจชื่นใจจริงถึงยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการก็ตาม

และเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท

ได้หรือว่าร้องผิดครับ และเพลงที่สี่

มาได้ มาได้ มาได้ มา มา พี่โชว์มาได้
มาได้พี่โจ มาได้
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต

สำเร็จของครอบครัวนี้นะครับ
ผ่านมาเรียกว่าเพลงนี้ไม่ได้ง่ายเลย
เปิดกันลุ้นกันแล้วก็จนสุดท้ายได้แผ่นที่เรียกได้ว่าเพลงเก่ง
แล้วก็ร้องมาได้ได้เงินหกหมื่น
ตอนนี้ขอประกาศแบบครบกันอยู่บนนี้ว่าได้แล้วค่ะหกหมื่นบาท
ตอนมาถึงครอบครัวนี้เป๊กเห็นค่ะ
น้ำได้พัดพาเงินเก็บ
น้ำได้พัดพาความรู้สึกดีเหลือแต่ความเสียใจไว้
น้ำได้พัดพาอนาคตของแจ๊คออกไปจากครอบครัวนี้
แต่สุดท้ายค่ะเสียงเพลง
เสียงเพลงบนเวทีแห่งนี้ได้เยียวยา
ได้เยียวยาทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มขึ้นมาบ้าง
ตอนนี้พี่โชว์คะเสียงเพลงได้พัดพาความสุขมาถึงครอบครัวพี่บ้างหรือยัง

ดีใจ มากเลยเนี่ย

ที่ทำให้แม่
แม่ทำได้แล้วนะแม่ปลดหนี้ได้แล้วนะแม่
ตอนนี้มีแล้วหกหมื่นใช้หนี้ได้แล้ว

งั้นเดี๋ยวให้โอบกอดกันอีกทีแล้วเดี๋ยวให้กลับไปประจำที่

นะตรงนี้เห็นแล้วก็ชื่นใจ

ก็เป็นเพลงเก่งของคุณไหมนะครับ

มาดูกันว่าเพลงนี้มันจะยากหรือมันจะง่าย

โทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทมาเลยครับ
ก็ฟัง ดนตรีแล้วฟังทำนองแล้วนะครับ
ก็น่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งภาคกลาง

ครับก็เป็นสิทธิ์ของคุณใหม่ที่เราจะต้องเปิดให้ฟัง

แล้วก็คุณหมายก็ตัดสินใจตอนนี้มีอยู่แล้วหกหมื่น

ก็คือรับหกหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็จบการแข่งขันอาจจะได้ไม่ถึงเป้าหนึ่งแสนบาท
แต่ก็ถือว่าจุนเจือครอบครัวได้แล้ว

มูลค่า แปดหมื่น บาทคุณไหมครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ หยุดนะครับ หยุดค่ะหยุดสิครับเพราะว่าตัวช่วยบทร้องก็ร้องไม่ได้
ได้นะครับหยุดในเพลงที่ห้านะครับก็รับ
เงินที่สะสมมาในเพลงที่สี่นะครับวันนี้นักสู้
ชีวิตของเราคุณไหมรับไปเลยนะครับ
แน่ๆหกหมื่นบาทครับ โล่งใจนะหมดเรื่องหนี้ไปหนึ่งเรื่องหายใจโล่งๆอากาศ
เย็นทีนี้นี่แหละตาปิบอยู่ตรงเนี้ยแจ๊คเนี่ยยังไงพี่ไหมพอ
จะหยุดงานแล้วกลับไปเรียนอะไรต่อได้บ้างไหมเนี่ยคนนี้ ได้จ้ะต้องเป็นเทอมสอง จะกลับไป
เรียนโรงเรียนเดิมหรือว่าจะไปเริ่มที่กศน กศน เนาะ เริ่มที่กศน เพราะว่า ถ้ากลับไ
โรงเรียนเดิมต้องไปเริ่มมสองใหม่ ไปเริ่มมหนึ่งเลยเหรอ ต้องไปเริ่มมหนึ่ง กศนก็ต้องไปเรียนมหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันก็ล่น
หน่อยแล้วก็ไปสอบเทียบต้องเริ่มที่เราก่อนเราต้องแข็งแรง
มั่นคงแล้วเราจึงปกป้องคนในครอบครัวเรา
ได้มุ่งไปทำให้ได้เพื่อพ่อ
เพื่อแม่เพื่อหลานที่อยู่ในปีกของเรา
อนาคตนะ สู้ ครับ ครับ ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วก็ทำ ครับขอบคุณครับ

ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้นะครับทาง

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
และจบจากรายการของเราก็ยังมีรายการดีอีกหนึ่งรายการ

เป็นรายการที่ต่อลมหายใจของผู้ยากไร้

พี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ

ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านมากค่ะ
เหมือนให้ชีวิตใหม่กับป้าป้าเป็นทุกข์มาตลอดสี่ปี
วันนี้ให้โอกาสป้ามาร้องเพลงเพื่อปลดหนี้

ต่อไป ป้าจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดจ้ะ

ก็เก็บตามข้างถนนแล้วก็เก็บตามตลาด

แม่เขาก็ทิ้งไปไม่เคยติดต่อเลย
ตั้งแต่ปีสามห้าเลิกกับสามี
เลี้ยงลูกสี่คนคนเดียวมาตลอด
จนเก็บเงินซื้อที่ปลูกบ้าน

แต่เมื่อสามปีที่แล้วลูกชายก็มาขอยืมเงิน
แม่ครับแม่เอาบ้านไปจำนองให้หนูก่อนได้ไหม

แล้วหนูก็สัญญากับแม่ว่าหนูจะเอามาคืน
นับตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้

ทุกข์ที่ว่ากลัวบ้านมันจะหลุดจำนำจำนอง
ถ้าบ้านหนูจำนองจริงๆ หนูก็ไม่มีที่อยู่อาศัย
บ้านหลังนี้แม่เขารักมากค่ะ